ดูแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยถือว่าครบรอบนะกับเหตุการณ์ Mountain Bee

ปีนึงแล้วเหรอ เพราะว่าตอนนั้นเกิดเหตุตีหนึ่งของวันที่ห้าสิงหา
ตอนปีหกห้าแล้วเหตุการณ์นั้นคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหม
มีผู้เสียชีวิตยี่สิบหกศพแล้วก็ได้รับบาดเจ็บเป็นห้าสิบเลยอะ
ภาพนี้ยังติดตายังจำได้ไหม ใช่
หนึ่งในคนเจ็บที่ต้องรักษาตัวมาเป็นปี
เป็นชาวเวียดนามแล้วตอนนี้ค่ารักษาพุ่งไปเป็นล้านนะคะ
เนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะเราก็ไปดูหน่อยละกัน
ซึ่งตอนนี้เนี่ย คนที่เจ็บแล้วก็ติดหนี้ค่ารักษาที่บอกว่าเป็นล้านล้านเนี่ยนะคะ
คือนางสาวดิงกิมลีอายุ ยี่สิบห้า ปี
รือว่าคิมเป็นสาวชาวเวียดนามหนึ่งในคนเจ็บดูสิคือ ตอนนั้นเธอสวยมากอุ๊ย คนนี้คนนี้นี่เขาคือเขาเบิร์นทั้งตัว ใช่ไหม ใช่ ใช่ตอนนั้นเขาโดนไฟคลอกแบบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างกายอะค่ะ
อยู่ในโรงพยาบาลสองแห่งมานานเกือบปีแล้วเนี่ย แล้วค่ารักษาเนี่ย โอ้ยหมดไปนะเกือบสี่ล้านอะอืมอ่าโอ้ยดูขา
กลายเป็นว่าตอนนี้เธอต้องเซ็นรับสภาพหนี้ผ่อนชำระให้กับโรงพยาบาลที่ผ่านมาเองอะ
รวมแล้วได้ประมาณแสนนึงดูนิ้วอะดอม อืมเธอเล่าให้ฟังนะคะว่าเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาได้ สองสาม วันเอง โอ้ย
ตอนนี้พักฟื้นอยู่ที่บ้านก็มีพี่ชายมีครอบครัวช่วยดูแล
ตอนนี้เธอเหมือนกับคนพิการไปเลยเธอบอกแบบนั้นนะนะ แล้วเธอเหมือนตกนรกทั้งเป็นนะคะครับ
ตอนนอนอยู่โรงพยาบาล หนูก็จะมองหน้าต่างตลอดเลย
หนูคิดว่า หนูอยากเดินไปตรงนั้นแล้วก็โดดลงให้ตายเลย
เพราะว่า ความเจ็บปวดมัน ทนไม่ไหว
ก็ ไม่ใช่หนูคนเดียวก็คือหนูอยากให้เขาอะ
มีความรับผิดชอบกับทุกคนที่เป็นเหยื่อวันนั้น
เพราะว่าบางคนก็เสียลูกบางคนก็เสียสามีไป
บางคนก็เหมือนหนูแบบเหมือนตกนรกทั้งเป็นนะ
อยากให้เขามารับผิดชอบให้ทั้งหมดค่ะ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะพี่ชายของนางเสาคิมเนี่ยก็บอกนะว่าตอนนี้
น้องเดินไม่ได้คดีความตอนนี้ยังอยู่ในชั้นศาลอยู่เลยค่ะ
อยากให้เจ้าของผับเองมารับผิดชอบค่ารักษาพยาบาล
ตอนนี้เป็นหนี้เกือบสี่ล้านหรือใครที่เป็นผู้ใจบุญ
ใครที่เป็นผู้ใจบุญอยากจะช่วยเหลือเนี่ยนะ
ให้เลขที่บัญชีเอาไว้เลยเป็นเลขที่บัญชี หก สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า ห้า เก้า เจ็ด สาม นะคะ
เป็นธนาคารกรุงศรีค่ะ บัญชีของนายลองฟานดิงนะคะ ครับ
เป็นพี่ชายของคนเจ็บนี่แหละถ้าเกิดว่าใครอยากช่วยเหลือนะคะ
แล้วเมื่อวานนี้เนี่ยญาติของคนเจ็บคนตาย
ก็ได้ไปทำบุญนะคะครบรอบหนึ่งปี
อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้ที่เสียชีวิต
ที่สำนักปฏิบัติธรรมซอยเย็นฤดีที่สัตหีบนะคะ
ไปคุยกับแม่ของผู้เสียชีวิตเนี่ยก็คือ
นางเบนจมาพรคล้ายแสงนะคะ
ลูกคือนายวิรยะแต่งสง่า
แม่บอกแบบนี้บอกว่าตั้งแต่เกิดเหตุเนี่ย
ได้รับเงินช่วยเหลือจากเจ้าของผับสามครั้ง
หนึ่งก็ห้าหมื่นรวมแล้วก็แสนห้า
หลังจากนั้นไม่เคยมาดูแลอีก เลยอ้าว
อยากให้เจ้าของผับมาเยียวยาให้กับครอบครัวด้วย
เพราะว่าคุณแม่บอกว่ายังมีหลานอีกสามคนที่ต้องเลี้ยงดูนะ

โดนไฟคลอกทั้งตัวแล้วก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส
ต้องรักษาตัวในโรงพยาบาลมานานสามเดือนกว่า

ใช่พี่พานุพงศ์ร่วมสุขค่ะ
บอกว่าตอนนี้กลับมาพักฟื้นที่บ้านแล้วนะ
แต่ว่าแผลดูสิเต็มตัวไปหมดเลย

ต้องอยู่แต่ในห้องเพราะว่ากลัวไงดอม
ออกไปข้างนอกแล้วก็มันติดชงติดเชื้อขึ้นมาเนี่ย

บอกด้วยนะบอกว่าตั้งแต่เกิดเหตุเจ้าของผับไม่เคยมาเยี่ยม
ยังไม่ได้รับการเยียวยามีแค่หัวหน้างานมีแค่เพื่อนร่วมงานแหละ

รวมทั้งดูแลเรื่องของการล้างแผลนะคะ
สำหรับพื้นที่ของเมาเท่นบีถามว่าทุกวันนี้เป็นอะไรอะ
ปัจจุบันเนี่ยปล่อยร้างไปแล้วนะ
สิ่งปลูกสร้างต่างเดิมเนี่ย

เหลือเป็นเศษกระจกเหลือชิ้นส่วนสิ่งปลูกสร้าง

โครงสร้างอาคารต่างนี่ไม่เหลือแล้วนะ
อันนี้เอาเป็นแฟมภาพให้ดูหลังจากที่เกิดเหตุนะคะ
ทั้งพี่พานุพงศ์ทั้งคุณแม่เบนจมาพร
แล้วก็คุณดิงกิมลีพวกเราเห็นใจจริง

ความเสียหายยังอยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับ